ดูกรณีเด็กผู้หญิงอายุแค่หนึ่งขวบแปดเดือนนะคะ
หนูน้อยคนนี้น่าสงสารมากมีแผลเต็มตัว
หน้าเนี่ยปูดบวมนะคะตามตัวมีรอยเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกาย
หนูน้อยคนนี้แม่ไปฝากให้พี่เลี้ยงเด็กเลี้ยง
แล้วพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็คือน้าน้าแท้เป็นคนแนะนำครับ
คนใกล้ชิดแนะนำแม่ก็ไว้ใจไปฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยงเป็นแบบโอ้โหเป็นปีนะ
วันละสองร้อยค่ะ แม่บอกก่อนหน้านี้สังเกตเห็นแล้ว โอ้โห
ว่าตามตัวลูกเนี่ยมีรอยเหมือนกับรอยถูกบุหรี่จี้ที่ก้น
แต่พี่เลี้ยงเด็กบอกว่าอ๋อเด็กเขาแพ้แพมเพิร์ตแพ้ผ้าอ้อม
แม่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรหลังพยายามจะไปเจอลูก
พี่เลี้ยงบ่ายเบี่ยงสุดท้ายมาเจอลูกแล้วแผลเต็มตัวแบบนี้ค่ะ
แม่ก็เลยไปแจ้งความที่สพเสม็ดจังหวัดชนบุรีนะคะ
ว่าลูกถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย
นางสาวจิราพรวงเดชไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
บอกว่าลูกสาวหนึ่งขวบแปดเดือนค่ะ
ฝากพี่เลี้ยงดูแลแล้วก็ถูกทำร้ายแบบนี้ค่ะแผลเต็มตัวไปหมด
ทีนี้พอสอบถามตัวพี่เลี้ยงนางจงลักษณ์เสงหนูอายุสามสิบสี่ปี
พี่เลี้ยงยอมรับนะคะว่าตีเด็กจริง
แต่ยอมรับว่าที่หน้าอกแผลเมื่อสักครู่นี้เป็นคนตี
แต่บาดแผลอื่นไม่ได้ทำ
แผลที่หน้าเด็กตกรถลงมาเองเขาอ้างแบบนี้
เด็กหนึ่งขวบแปดเดือน ถ้าจะตกรถลงมาเอง ใช่
เด็กหนึ่งขวบแปดเดือนจะขึ้นไปบนรถยังไง
แม่เด็กนี่ร้องไห้เลยว่าโอ้โหทำไมต้องทำลูกเขาขนาดนี้
เราก็ส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
ไปกับทางพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
เยี่ยมอาการของหนูน้อยคนนี้นะคะก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เมื่อวานนี้แม่ไปรับออกมาจากห้องเช่าของพี่เลี้ยงเรียบร้อยแจ้งความเรียบร้อย
ตอนนี้หนูน้อยคนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอ
แม่เด็กบอกว่าแม่เนี่ยทำงานที่โรงงานในพื้นที่นี่แหละค่ะ
ก็นำลูกสาวไปฝากเลี้ยงไว้กับพี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงคนนี้นะ
แท้ก็เป็นคนแนะนำก็เลยไว้ใจฝากเลี้ยงไว้เป็นปี วันละสองร้อย
จ่ายเงินก็พี่เลี้ยงมาเอาเงินที่โรงงานบางทีแม่ก็เอาเงินไปให้พี่เลี้ยงบ้าง
แต่เวลาเอาเงินไปให้พี่เลี้ยงเนี่ยแม่จะไม่ได้เจอลูกนะ
ก็คือให้ผ่านหน้าต่างห้องเช่าฝากให้พี่เลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วอาทิตย์หนึ่งแม่เจอลูกแค่วันเดียว อืม
อีกหกวันอยู่กับพี่เลี้ยงก็คือเจอแค่วันพุธ
หยุดงานวันพุธคือแม่ทำงานโรงงานแม่บอกไม่มีเวลาจริง
อาทิตย์หลังเนี่ยค่ะพี่เลี้ยงกีดกันไม่ให้คุณแม่ได้เจอลูก
แม่บอกโทรศัพท์ไปหาผีเลี้ยงก็ไม่รับสายเริ่มเอกใจ
ว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยรีบไปหาและวินาทีแรก
เห็นสภาพลูกเนี่ยนะคะแม่บอกโอ้โห น้ำตาไหลเลยอะ
ตาบวมปูด ปากจมูก ท้องหลัง มีร่องรอยของการถูกตี
อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยค่ะเป็นรอยเส้นแบบนี้
แผลเต็มตัว แม่บอกว่าแม่ก็ถามพี่เลี้ยงเลยนะ
ว่าทำไมลูกสาวถึงมีแผลเต็มตัวขนาดนี้พี่เลี้ยงยอมรับว่าแผลที่ตัว
เฉพาะที่ตัวนะพี่เลี้ยงทำ แต่ที่หน้า
เด็กตกรถมอเตอร์ไซค์แล้วเด็กจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ได้ไง
หนึ่งขวบแปดเดือน แม่บอกว่าก็รีบพาลูกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลยอะค่ะ อืม
สภาพลูกเราตอนนั้นเป็นยังไงตอนนั้นที่เห็นอะ แบบ แผลเต็มไปหมดเลยอะ
แบบตาก็ข้างเนี้ยแบบเปิดไม่ได้อะค่ะ ช็อก หนูจะเป็นลมอยู่ตรงนั้นเลยอะ
เมื่อวาน สภาพของน้องนี่คือไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ได้คุยกับคนเลี้ยง
ก็ได้คุยอยู่เขาบอกว่าเนี่ยตรงรอยตรงเนี้ย
ที่ว่าเป็นรอยเหมือนไม้แขวนเสื้อเขาบอกว่ารอยตรงนั้นอะ
เขาตีเขายอมรับแต่ตรงตามใบหน้าเขาบอกว่าน้องตกรถ
มอไซค์ค่ะเขาชอบให้น้องยืนตรงข้างหน้าค่ะอืมใช่ทำไมเป็นรอยอะไร
มันมันเหมือนรอยโดนต่อยหรือว่ารอยอะไรไม่รู้ตรงตาค่ะ
มันไม่น่าใช่รอยตกรถทำกับลูกหนูขนาดนี้
หนูก็ไม่เอาไว้อยู่แล้วหนูต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะค่ะ
แม่ของเด็กก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยสังเกตนะคะว่าลูกสาวมีแผลเหมือนถูกบุหรี่จี้ที่ก้น
เคยถามพี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงก็อ้างว่าผ้าอ้อมกัดผิว
แล้วก็ตลอดเวลาที่ส่งให้พี่เลี้ยงดูแลเนี่ยค่ะคือลูกมีท่าทีหวาดกลัว
ร้องไห้หนักมากเวลาที่จะส่งไปให้พี่เลี้ยงคือร้องไห้ตลอด
แต่ลูกยังเด็กมากไงคือพูดไม่ได้ ครับ
ว่ากลัวอะไรเจออะไรมาคือเด็กก็ได้แต่ร้องอย่างเดียว
แม่บอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกจะถูกทำร้ายหนักขนาดนี้นะคะ
ก็ขับแค้นใจมากรอบตั้งแต่ที่ว่าโดนบุหรี่
น่าจะโดนบุหรี่จี้นั่นแหละค่ะก็ตอนนั้นก็แบบเริ่มไม่อยากให้พี่เลี้ยงเลี้ยงแล้ว
แต่น้าบอกว่าทนให้เลี้ยงไปก่อนถ้าแบบถ้าไม่จ้างเขาเลี้ยงหนูก็ทำงานไม่ได้ไง
พี่เลี้ยงบอกว่ามันรอยแพมเพิร์ตกัดแต่ไม่น่าใช่
มันเป็นวงกลมอะค่ะเป็นรอยวงกลมใช่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก็บอกเออเออก็ไม่ได้ถามอะไร ณท่าทีน้องดูหวาดกลัวไหม
ใช่ค่ะดูหวาดกลัวพอเห็นหน้าพี่เลี้ยงปุ๊บวิ่งหนีเลย หนึ่งขวบแปดเดือนต้องมาเจออย่างนี้นะ
อืม พี่เลี้ยงคนนี้อยู่ห้องเช่านะครับวันนี้คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปที่ห้องเช่าของพี่เลี้ยงเด็ก
ที่อยู่ในซอยหลังร้านโอเคตำบลเสม็ดจังหวัดชนบุรีนะครับ ไปถึงก็พบว่าห้องเช่าถูกล็อกกุญแจจากด้านนอก
ลักษณะเหมือนไม่มีคนอยู่แบบนี้ฮะ ก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงกัน
อ่าบอกว่าพี่เลี้ยงเด็กอาศัยอยู่กับสามีคนนึงอ่าเป็นสามีที่สูงวัย
อยู่กันมาปีกว่าแล้วส่วนใหญ่พี่เลี้ยงเด็กคนนี้ไม่ค่อยออกมาสูงสิงกับใคร
เพื่อนบ้านก็เลยไม่ค่อยรู้ความเป็นไปเท่าไหร่นักนะครับ ก็ ลองย้อนมาดูที่ห้องเช่าอีกสักทีนึงนะครับ
ปรากฏว่าคราวนี้ได้เจอกับสามีของพี่เลี้ยงเด็กคนนี้นะครับ
ที่กลับมาพอดีนะฮะคุณภูริพัฒน์ก็เลยถามนะครับ
พยายามจะถามข้อมูลต่างแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
อืมไม่เกี่ยวข้องเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบอกแต่บอกแค่ว่าเด็กเนี้ยดื้อ

ผมปวดหัวมาแล้วถามแม่มันดูดิ แม่มันว่าไง ตัวตัวของเด็กมาอยู่กับลุงเนี่ยเป็นยังไงบ้างดื้อไหม
ครับ คุณภูริพัฒน์โดนไล่เลย ไม่ต้องมาถาม
เออคือบอกแค่ว่าเด็กเด็กดื้อ ค่ะ
ก็ถ้าเด็กดื้อไม่ชอบเลี้ยงเด็กดื้อ

เด็กผู้หญิงหนึ่งขวบแปดเดือนจะดื้ออะไรกันขนาดไหนกันเชียว
แล้วอาชีพคุณรับเลี้ยงเด็กก็ต้องรู้อยู่แล้วตามภาษาเด็กก็ต้องมีบ้าง
ใช่คือมาทำร้ายเด็กแบบนี้เด็กไม่ใช่ว่าเด็กจะหายดื้อใช่ไหม
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องรับจ้างเลี้ยงใช่ไหมครับ

ไม่เข้าใจนะคนทำร้ายเด็กตัวเล็กได้ขนาดนี้จิตใจทำด้วยอะไร
โอ้โห ส่วนทางคดีนะครับเพราะว่าคุณแม่ของน้องเขายืนยันว่าเขาไม่ยอมแน่

พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าตอนนี้สามารถติดตามจับกลุ่มตัวพี่เลี้ยงเด็กคนนี้ได้แล้วนะครับ
จับได้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าตัวอ้างว่าทำลงไปเพราะเด็กมีพฤติกรรมดื้อรั้น
วันเกิดเหตุเด็กเล่นนมผงก็เลยเอาไม้แขวนเสื้อตีตามร่างกายของเด็ก
แต่ว่าร่องรอยที่เกิดขึ้นบนใบหน้าอันนี้ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ตี
แต่เด็กตกรถมอเตอร์ไซค์เองซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ
เสื้อ ไม้แขวนเสื้อ ตีที่ ตรงระแวงข้างหน้า

แต่ว่าที่ศีรษะที่ตาที่อะไรเกิดจากอะไร
แล้วเขาก็ละเลงเล่นอย่างเงี้ยครับ ตามภาษาของเด็กไร้

ทางผู้กำกับประสานกับทางกระทรวงพมเพื่อเข้ามาดูแลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่อง
ก็พี่เลี้ยงเด็กคนนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
จะให้การยังไงจะอ้างยังไงก็มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาพูดได้นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรก็มีหลักฐาน
เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานเอาให้แบบแน่นหนาเลยก็จะต้องดำเนินคดี
เบื้องต้นแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนก็คือทำร้ายร่างกายทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
เดี๋ยวรอผลตรวจของคุณหมอก่อนนะคะว่าเด็กอาการสาหัสขนาดไหน
ถ้าสาหัสข้อหาก็จะหนักขึ้นก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม
แล้วก็ถึงแม้ว่าเด็กจะตกลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์จริง
พี่เลี้ยงก็ต้องถือว่ามีความผิดด้วยนะคะคุณประมาทปล่อยประละเลย
อาชีพคุณคือเลี้ยงเด็กแล้วคุณปล่อยให้เด็กตกลงมาเป็นแผลแบบนั้นมันก็ผิดอยู่ดี
เด็กขวบเศษนะ จะไม่ให้ทำนมหกเลยนี่ ต้องไปหาลูกเทวดามาเลี้ยงแล้วฮะ ค่ะ ค่ะ